ส่วนที่จังหวัดสุรินค่ะจิตอาสาที่นี่เขารวมพลังกายพลังใจ
ทำอะไรรู้ไหมผสมปูนเขาจะทำการก่ออิดบล็อกสร้างทาวน์เฮาส์ให้กับศพเด็กไร้ญาติทั้งหมดสองร้อยหลุมค่ะ
สร้างเป็นทาวน์เฮาส์เลยนะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
โอ้บานโชคบานลาปีคนมิงเตอไวเตอร์นี่ สอง แปดสามโอ้ให้โชคให้ลาบเนาะ
วันนี้รวยๆกันทุกคน โชคดีกันทุกคน ขอให้มีโชคมีลาภคนที่มาช่วยทำหลุมเด็กน้อยวันนี้
อ๋อ
โอเค โอเคจะเป็นอะไรก็โอเคหมดแหละ ค่ะ

ใจอย่างเดียว ไอติมอะไอติมที่เป็นโคนอะเดี๋ยวได้ดูภาพนั้นอีกสักรอบหนึ่งนะ ทำไมอะ
จะได้เห็นว่าไอติมของเขาก็วางแปลกอยู่นะ
เนี่ยเหรอ อะเอาอย่างนี้ เออมันคว่ำไง
เด็กๆอะชอบกินไอติมโคน แล้วคุณจะเอาไอติมโคนวางไง เออ ก็ต้องวางไงเอาให้มันขึ้น ก็เหมือนว่าเขาตักไอ
ติมใส่ถ้วย แล้วเอาโคนโปะข้าง บน จะได้ทานเป็นไอ ติมโคนได้ ด้วย แค่เรื่องไอติมยังเป็นปัญหาเลยอะ ไม่เคยเด็กหรอไม่เคยกินหรอ สองแปดสาม ให้ โชคให้ ลาภเนาะ
โคนน่ะแล้วถ้าสั่งไอติมโคนน่ะแล้วจะวางยังไงอะ เออถ้าคุณอยากกินไอติมที่มันถือใส่โคนอะคุณก็สั่งโคนแล้วไอติมสิ ผมเป็นเด็กแล้วโดนสั่งสอนเนี่ยมันเหมือนคุณน้าคุณอาที่บ้านมาคอยสั่งสอนผม ไม่ต้องสนใจเรื่องของ

ต่างๆเหล่านี้ไปดูนี่พี่โต้งอาสาสมัครกู้ภัยสุรินทร์เขานำอาหารมานะคะมีอาหารคาวอาหารหวานมาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางพร้อมกับเขาพูดเป็นภาษาเขมรด้วยนะเหมือนเป็นการบอกกล่าววิญญาณที่อยู่ในสุสานเพื่อขอให้การทำ งานการสร้างบ้านให้ ศพเด็กไร้ญาติจำนวนสองร้อยหลุมเนี่ยภายใน สุสาน มูลนิธิ จนี่โมเฮ้ยนี่เลขนี่โอ้ เตอนี่ สอง แปดสามโอ้ ให้ิ๊บเต็กเซียงตึง จังหวัดสุรินทร์
เป็นไปอย่างราบรื่น และแน่นอนที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือการจุดธูปเสี่ยงทาย อะเมื่อ กี้เมื่อกี้คุณพี่เขาได้บอกพูดพร่ำทำเพลงเอาไปประมาณหนึ่งแล้ว เราก็ได้ ครับ ไอ้ยะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
ฟังไปแล้วได้ดูกันไปแล้วนี่ พี่บอลเชิญยิ้มเห็นไหมคะ พี่บอล
เขาก็มาร่วมในพิธีนี้ด้วยนะคะอาสาสมัครกู้ภัยประชาชนจิตอาสา
เนี่ยเขาก็มาร่วมงานกันมากมายแล้วก็นำอิดบล็อกกว้าง หนึ่งจุดหก เมตร
ความยาวสี่สิบเมตรมาก่อสร้างทาวน์เฮาส์แล้วก็มีประชาชนบางส่วนเนี่ย
นำข้าวกล่องขนมน้ำมามอบเอาไว้แบบเป็นให้ทานนะคะ
แล้วก็มีการขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ
ผู้ที่มีจิตเป็นกุศลในครั้งนี้ด้วยก็อย่างที่บอกว่ามีประชาชนทั้งจิตอาสาเอง
ผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันสร้างนี่ ทาวน์เฮาส์ก็จะออกมาในลักษณะแบบ แบบนี้เนาะ
ใช่ก็มีการผสมปูนก่ออิดก่อสร้างขึ้นมาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
ก็เหมือนเป็นการทำบุญให้กับศพรายญาตินะ
ให้เรามีชีวิตที่แบบว่าสดใสรุ่งโรดคล้ายกับไปล้างป่าช้าอะไรอย่างนี้
อารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับซื้อโรงศพให้กับผีและญาติด้วย

บอกว่าการทำบุญลักษณะแบบนี้เราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างไปได้
ใช่เหมือนเป็นการทำบุญให้กับศพที่ไร้ญาติไง
ชีวิตเราจะได้ก้าวข้ามสิ่งอะไรที่มันไม่ดีต่อไป
ใครมีจิตศรัทธามีกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังแรงก็สามารถไปร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ